คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้นะครับตำรวจไปบุกจับแอมมี่
นายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
แล้วก็เป็นคนที่ไปลอบเผา ป้ายหน้าเรือนจำกลางคลองเปรม
เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปควบคุมตัวได้
ไม่ได้ควบคุมตัวได้ที่โรงพยาบาลตามที่เป็นข่าวลือออกมาตั้งแต่ต้นนะ
แต่ไปควบคุมตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะฮะ
ในช่วงตีหนึ่งนะครับโดยตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานได้นำกำลังเข้าจับกลุ่ม
นายชัยอมรหรือว่าแอมมี่แก้ววิบูรพันธ์ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีมาตราร้อยสิบสอง
และวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
จากกรณีเหตุการณ์เผาหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมถนนแจ้งวัฒนะ
เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับว่ามีคนสองคนเนี่ย
ลงมาเผาบริเวณป้ายของหน้าเรือนจำกลางและอีกคนเป็นคนขับรถ
ก่อนหน้านั้นคนขับรถซึ่งเป็นเยาวชนได้เข้ามอบตัวจนสาวไปถึงแอมมี่นะครับ
โดยสามารถจับกลุ่มได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งไม่มีเล็กที่ที่ตำบลคลองสวนพลู
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายชัยอมร
แอมมี่ซึ่งมีอาการบาดเจ็บไปที่โรงพยาบาลราชธานี
เพื่อทำการรักษาอาการปวดบริเวณไหล่แล้วก็เชิงกรานด้านซ้ายนะครับ
เพราะว่าตัวนายแอมมี่ได้ใช้สิทธิ์ร้องขอต่อผู้ควบคุมตัว
ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับตำรวจจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
ซึ่งแอมมี่ให้การในเบื้องต้นว่าเป็นอาการที่ได้รับบาดเจ็บจากการตกนั่งร้าน
ขณะที่ปีนไปวางเพลิงป้ายที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนั่นแหละครับ
จากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวแอมมี่เข้ามาในกรุงเทพนะครับ
มารักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อรักษาตัวอาการบาดเจ็บดังกล่าวตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ย้อนกลับไปช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
ตำรวจได้มีการเชิญตัวหนึ่งในสี่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อเหตุเผาหน้าเรือนจำกลางคลองเปรม
เข้าให้ปากคำในฐานะพยานที่สนประชาชื่นด้วยนะครับ
และขณะวันนี้เองนะครับพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มีทั้งพยานบุคคลแล้วก็พยานวัตถุที่ชัดเจนนะครับ
จนทำให้สารอาญาอนุมัติหมายจับ ไม่ใช่แค่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเท่านั้นนะครับ
ซึ่งพบว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดมากกว่าหนึ่งคน
อยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ออนุมัติออกหมายจับผู้ร่วมกระทำผิดต่อไปด้วยนะครับ
ส่วนที่โลกออนไลน์ตั้งข้อสังเกตว่ากองเพลิง

ที่บุคคลไม่สามารถเข้าไปได้นั้น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานยืนยันนะครับว่ากองเพลิง
อยู่ในพื้นที่เรือนจำนั้น บุคคลภายนอกสามารถเข้าได้นะฮะ
ขณะที่วันนี้เองนะครับมีการนัดชุมนุมกันของกลุ่มราศดร
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อที่จะปฏิบัติการในการอ่านจดหมาย
เพื่อส่งเสียงส่งกำลังใจให้กับแก่นำที่ถูกจับคุมขัง
อยู่ในเรือนจำนะครับโดยนัดหมายกันเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านไปนะครับ
ส่วนที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพตอนนี้นะครับผู้สิทธิ์ข่าวก็รายงานเข้ามาแล้วเหมือนกัน
ว่าบรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความสงบนะครับมีเพียงเจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมเนี่ย
ดูแลความเรียบร้อยอยู่ด้านในอย่างเข้มงวดเท่านั้นเองนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่มีการปิดประตูทางเข้าออกทุกด้าน
รวมถึงประตูทางเข้าด้านเรือนจำกลางคลองเปรมด้วยนะครับ อะนี่ก็เป็นการดูแลความสงบเรียบร้อย
หลังจากที่มีการนัดหมายกันทางโลกโซเชียลในการที่จะไปให้กำลังใจแก่ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่นะฮะ